โอ้โหสบายใจเฉิบเลยนะเจ้ากระต่ายแบ่งเพื่อนเขากินบ้างสิ
อากาศร้อนแบบเนี้ย อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
หน้าร้อนอากาศก็ต้องร้อนแดดก็ต้องแรงเป็นธรรมดา
ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นมนุษย์อย่างเราเนี่ยอาจจะเดือดร้อน
เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะดิฉันก็เลยต้องเตรียมเมนูคลายร้อนให้กับสัตว์ในสวนสัตว์นี้หน่อยค่ะ
แต่อากาศร้อนเนี่ยเป็นเฉพาะบางพื้นที่นะคะเพราะในระยะนี้มีมวลเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ก็เลยส่งผลให้ภาคเหนือบางพื้นที่และภาคใต้นั้นเกิดฝนค่ะตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตเห็นกลุ่มฝนที่เป็นลักษณะสีเขียวสีส้มสีแดงเนี่ยปกคลุมบริเวณภาคใต้เยอะหน่อยในช่วงระยะวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ
เพราะว่าเนื่องมาจากว่ามีมวลเย็นนั่นก็คือเส้นพันสิบหกนะคะพาดผ่านตอนบนของประเทศ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นอากาศเย็นอย่างเดียวเนี่ยมันคือแห้ง
มันคือความชื้นไม่พอที่จะทำให้เกิดฝนเพราะฉะนั้นในระยะนี้เนี่ย
บริเวณดังกล่าวไม่มีฝนมากนักแต่ขณะเดียวกันภาคเหนือนะคะ
บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงรายจะมีโอกาสเกิดฝนเพราะว่ามีลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยพัดเข้ามา
เพราะฉะนั้นวันนี้เตือนแล้วกันนะคะว่าภาคเหนือจะมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อีสานเบาบางค่ะแถบจังหวัดชายภูมิและนครราชศรีมา
ส่วนภาคกลางก็ตกเล็กน้อยมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณตอนกลางของภาคกลาง
ส่วนภาคตะวันออกนะคะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่
จันทบุรีตราดมีโอกาสเกิดมากหน่อย
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะจังหวัดสุราชธานีลงไปถึงนราธิวาส

ห่างฝั่งบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสองเมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตกไม่แพ้กันนะคะ
โดยเฉพาะแถบจังหวัดระนองพังงากระบี่แล้วก็ภูเก็ตด้วยค่ะ

วันนี้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่

ฝนจะเริ่มตกช่วงบ่ายจนไปถึงสี่ทุ่ม
ก็ยังคงมีฝนตกในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ

ไม่ว่าจะร้อนจะฝนจะหนาวจะแดดออกอย่างไร

ตอนนี้ดิฉันก็ต้องไปดูแลเหล่าสรรพสัตว

ต้องไปหาผักผลไม้พวกเนื้อสัตว

ว่าแล้วดูสิคะรอกันอยู่เลย
เดี๋ยวรถใหญ่คงมาแล้วค่ะดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไปเลย ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง